สาวสวยที่เป็นข่าวไม่เว้นแต่ละเรื่องทุกอย่างที่เธอขยับตัวอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงก็คือ
มีข่าวไม่เว้นแต่ละวัน มีข่าวเยอะมากเลย

มีข่าวให้ออกมาเคลียร์เพราะว่าเธอเนี่ยแค่โพสต์
เรื่องความฝันเนี่ยคุณฝันเห็นงูใหญ่หลายครั้งแล้วแค่นี้คุณ

เฮ้ยจะได้สละโสดบ้างแหละจะมีโชคมีลาบบ้างแหละ ใช่ นะ
บางคนเขาบอกว่าจะปุบปับรับโชคมีเบบี
เอางานนี้จ๊ะว่ายังไงไปฟังจ้า
ต้องบอกไว้เลยว่าเรื่องมีลูกนี่เราตัดไปเลยนะคะ
ละครเรื่องแต่งงานนี่ก็ยังนะคะ

ก็มีความเชื่อแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะแต่งงาน

เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าภาพนี่คือ

ก็ยืนยันค่ะไม่ได้ท้องนะคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ

ฝันก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่ง
เอาดิฉันเองเคยฝันเห็นงูเหมือนกัน
แต่ดิฉันคิดถึงเลขนำโชคอย่างเดียวเลย
ว่าเราจะตีเป็นเลขอะไรก่อนดีก่อน